เจ้าของบ้านที่สระบุรีตกใจ
หมาเห่าไล่ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันหนีเข้าไปแอบอยู่ในห้องน้ำ
ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับออกไปหน่อยจ้า โอ้โห อืดเลยอะนอนแน่นอยู่ในเนี้ย ทำ ยังไงอะโอ้โหตัวใหญ่มาก เลยคุณ ไซส์ยักษ์จริงๆอะความยาวน่าจะราวๆ ตัว เบิ่มเนอะแน่นเลยแน่นเลย

นอนเน่นอยู่ในนี้

ฟาดใส่อะคุณคุณดูดิ ยังดี เออ
กู้ภัยบอกโดดหลบไว้ได้ทันแต่ มีคนแบบว่า ลื่นล้มบาดเจ็บด้วยนะคะคุณขาใช่คือเนี่ยเห็นไหม ดูล้มนะในห้องน้ำมันลื่นด้วยอะแล้วเนี่ยอุ้ย คุณดูดิเจ็บเลยอะคือทีมกู้ภัยเขาพยายามที่จะใช้ห่วงเชือกเนี่ย คล้องเจ้าตัวเงินตัวทองอีกหลายครั้ง อา นี่ มันลื่นนะเนาะ โอ้โหล้มแล้ว อันนี้ เป็นไรเจ็บ อันนี้เป็นไร
แต่เชือกก็หลุดขาดทุกครั้ง กว่าจะได้อะคุณสุดท้าย สำเร็จนะคะ พอคล้องได้ปั๊บสิ่งที่ต้องทำต่อจากนั้นคือโยนผ้าไปปิดตามันไว้ก่อน เพราะตอนนี้มันดุร้ายมาก มันแบบตัวใหญ่ด้วยกำลังเยอะด้วยแรงเยอะด้วยต้องโยนผ้าไปปิดตามันไว้ อันนี้เป็นไร เออ ค่ะอา เออ ดูดิค่ะ
กว่าแขนไม่มีมัดขาทั้งสี่แล้วใช้เทปดำเนี่ยมัดปากเอาไว้ด้วย และก็ค่อยเอามันเนี่ยไปขึ้นรถเดี๋ยวจะไปปล่อยสู่ธรรมชาติ เอาจริงๆมัน ครับ โอ้โห
ก็บาดเจ็บทั้งคนทั้งตัวเงินตัวทองแหละ
มีการสู้รบปรบมือกันเล็กน้อยเนี่ยเห็นใจมันเหมือนกัน
คนก็บาดเจ็บเลยนะคะลื่นล้มไปเมื่อกี้นะคะ
สุดท้ายมัดเรียบร้อย
หิ้วค่ะยกขึ้นไปใส่เอาไว้

แล้วทำไมไว้กับไว้ท้ายรถอย่างนี้

เอาคุณเอายังไงคุณจะนั่งหน้าหรือท้ายรถ

พี่กู้ภัยเขามากับรถเก๋งคุณให้ทำไงอะ

แต่เมื่อกี้คุณได้เห็นอะไรบางอย่างไหม
เออคุณหมายถึงทะเบียนใช่ไหมคะ
อ่าคุณได้เห็นไหมตอนมันพับลงมามันชัดเจนเลยนะ
ฉันได้เห็นแต่คุณผู้ชมได้เห็นหรือไม่

ชาวบ้านที่เขาดูอยู่ที่เขาร่วมสังเกตการณ์เนี่ย
เขาก็จดจำและนำ ไป ใช้ในงวดถัดไป นำไป ใช้ อ๋อ
คุณบุษราขันทู่อายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านบอกว่า
เห็นหมามันไล่ตัวเงินตัวทองมาตามถนนเนี่ย
ก่อนนี้มันเคยเข้ามาในบ้านแล้วก็ไปซ่อน
เออเนี่ยเข้ามาแล้วก็หนีหนีเข้ามา
แล้วก็ไปซ่อนในห้องน้ำสุดท้ายจับไปได้แล้วเตรียมไปปล่อยกับรถ

คุณเห็นแวบเดียวแล้วที่สำคัญในสคริปต์ไม่มีเขียนด้วยนะ

ค่ะท้ายที่สุดถูกจับได้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้ว